ที่เกิดจากกลุ่มวัยรุ่นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะวัยรุ่นสองกลุ่มนัดไปเคลียร์ปัญหากันนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยบุกมาปิดหน้าหมู่บ้าน แล้วก็เปิดฉากยิงใส่กลุ่มคู่อริค่ะ
แต่ว่าถูกยิงสวนกลับมาทำให้ฝ่ายตัวเองเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งศพ
มือปืนตอนนี้ถูกจับได้แล้วนะคะสารภาพว่ายิงป้องกันตัวค่ะ
โอ้โหกล้องวงจรปิดจับภาพนะคะวัยรุ่นชายใช้ปืนพกสั้นและปืนยาว
ยิงใส่รถกระบะของคู่อริพังเสียหายแก้แค้นให้เพื่อนค่ะ เนี่ยค่ะ
กลางดึกเมื่อคืนนี้ตำรวจสพบางศรีเมืองรับแจ้งบอก
มีคนถูกยิงบาดเจ็บสาหัสในซอยท่าอิดไซม้าที่นนทบุรี
ก็เลยไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุเนี่ยเจอปลอกกระสุนปืนนะคะเก้ามิลลิเมตร
จำนวนสามปลอกรองเท้าแตะหนึ่งคู่หมวกแก๊ปหนึ่งใบแล้วก็มีกองเลือดด้วยค่ะ
ผู้บาดเจ็บคือนายจักริดแก้วสมบัติอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
และเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะคุณหมอชนสูตรแล้วก็พบว่าถูกยิง
เข้าที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัด หลังจากนั้นตอนตีสองตำรวจได้รับแจ้งบอกรถกระบะ
ที่ถูกคนร้ายยิงได้รับความเสียหายไปจอดไว้ที่หน้าตึก สามสิบเก้า แฟลตเอื้ออาทร
รัตนาธิเบศท่าอิดก็เลยไปตรวจสอบค่ะ
ต่อมาพลตำรวจเอกถาวรดุลยวิทย์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
ก็เรียกประชุมเพื่อที่จะเร่งติดตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงค่ะสามารถรวบตัวกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่ยิงคู่อริเสียชีวิตได้แล้ว
คนด้วยกันค่ะก็นำตัวไปที่สพบางศรีเมืองไปสอบสวนนะคะ
หนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุคือในบอลอายุ สิบเจ็ด ปี รับสารภาพค่ะว่าเขาเป็นคนยิง

บอกว่ากลุ่มผู้ตายจะมาปิดหน้าหมู่บ้านเคลียร์ปัญหา
ก็เคยยิงกันมาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อหกเดือนก่อนที่ซอยท่าอิด
เขาก็เลยเอาพวกออกมามาเจอกับกลุ่มผู้ตายนี่แหละ
แล้วมีตะโกนท้าทายกัน
แล้วก็ถูกกลุ่มผู้ตายชักปืนกระหน่ำยิงใส่ก่อน
ก็เลยเอาปืนยิงสวนไปหนึ่งนัดถูกผู้ตายค่ะ
แต่ทีนี้มันไม่คุยนะ มันไม่คุย มันออกมาปุ๊บ

ตะโกนปุ๊บยิงยิงไปสามนัด

ปุ๊บตอนนี้ผมเห็นว่ามันมีปืน

พอมันก็พอผมยิงเสร็จปุ๊บพอผมขับรถไป
มันก็ยิงผมเหมือนกันนะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าถูกยิงใส่ก่อน
ก็เลยยิงสวนไปเพื่อป้องกันตัวแล้วก็เปิดทางจะหลบหนีด้วย
ตอนแรกไม่รู้ว่ากระสุนที่ยิงเนี่ยไปถูกคนเสียชีวิตนะคะ

ผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็จะรวบรวมหลักฐานขอสารอนุมัติหมายจับผู้ก่อเหตุ
และติดตามกลุ่มที่ก่อเหตุยิงถล่มรถกระบะมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ